ชาวนาที่ทุ่งกุรามร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

แล้วก็นำเข้าโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนะครับ
เพื่อนำเงินที่ได้นั้นไปใช้หนี้สินที่พวกเขามีอยู่
พร้อมเสนออยากให้รัฐนั้นพยุงราคาข้าวแบบระยะยาว
แล้วทำให้ข้าวหอมมะลินั้นขายได้ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เกษตรกรในทุ่งกุลาร้องไห้หมู่ห้าตำบลหนองแวง
อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด
ช่วยกันเก็บข้าวที่ตากไว้เพื่อเตรียมนำเข้าโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว
ที่จะได้เงินไม่เกินร้อยละเก้าสิบของราคาตลาด
หรือกำหนดวงเงินสินเชื่ออยู่ที่ตันละ เก้าพันห้าร้อย บาท
ค่าเก็บข้าวในยุ้งฉางอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
รวมถึงยังได้รับการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวตันละ สองพัน บาท
รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน
สุบรรณบุปผาหนึ่งในชาวนาในหมู่บ้านแห่งนี้
นำข้าวเปลือกหอมมะลิจำนวน สี่ ตัน
มาฝากตากไว้ที่ลานศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน สาม วัน
เพราะพื้นที่ในบ้านไม่เพียงพอสำหรับการทำลานตากข้าว

สุวรรณนำข้าวที่ตากแห้งแล้วบรรจุลงในกระสอบ
เพื่อเก็บข้าวเข้ายุ้งฉางที่ทำไว้ภายในบ้าน
ซึ่งจะใช้แรงงานจำนวน สิบ คน
ข้าวเข้ายุ้งฉาง หลังจากนำข้าวเข้ายุ้งฉางแล้วนะคะธกสเองรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐจะลงมาตรวจคุณภาพข้าวค่ะซึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์โครงการสินเชื่อชะลอการขาย
โดยเกษตรกรคาดหวังนะคะว่าเงินที่ได้จากการเข้าโครงการสินเชื่อชะลอการขายนั้น
จะนำไปใช้หนี้แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
จะต้องตรวจสอบว่ามีข้าวครบสี่ตันตามที่แจ้งไว้หรือไม่
จากนั้นจะเก็บข้าวไปตรวจ เพื่อวัดความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้า
สิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละสองและอัตราต้นข้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมขึ้นไป
เมื่อสีแปรเป็นข้าวสารแล้วจะไม่หัก เมล็ดข้าวจะต้องแข็งแรง
จากนั้นเกษตรกรจะได้รับโอนเงินภายใน สาม วัน
สุบันคาดหวังว่าข้าวสี่ตันที่เข้าโครงการนั้นจะได้รับเงินประมาณ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งจะนำมาใช้หนี้ค่ารถเกี่ยวข้าว ค่าปุ๋ยยาที่เชื่อไว้ สองหมื่น บาท
และชำระหนี้กับธกสที่กู้มาเพื่อลงทุนเพาะปลูกและปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย
ถ้าตามสภาพแล้วหมื่นหนึ่งกว่าๆมันก็ ยังไงผมก็คาดหวังว่ามันก็คงจะดีกว่าขายตอนนี้นะครับ
อย่างน้อยก็จะมีค่ายุ้งแล้วก็ค่าอะไรเพิ่มขึ้นมา
ถึงว่าราคาข้าวไม่สูงขึ้นมันก็พอใช้ได้นะครับ
ส่วนเกษตรกรที่ไม่มียุ้งฉางจะนำข้าวที่เกี่ยวสดจากท้องนาส่งขายขาดให้กับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสหรือสกต.
เช่นนายเล็กสุดวิไลเกษตรกรตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย
นำข้าว ห้า ตันส่งขายโดยใช้วิธีการประมูลข้าว
ซึ่งสกต.ร่วมกับโรงสีในพื้นที่ เปิดประมูลข้าวจากชาวนา โดยให้ราคาตามคุณภาพและน้ำหนักของข้าว
นายเล็กยอมรับราคาเกี่ยวสดที่ เก้าพัน บาทต่อตัน เพราะข้าวของเขามีความชื้นร้อยละยี่สิบ
แม้จะได้ราคาไม่เท่ากับโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว
แต่ยังดีกว่าขายข้าวขาดทุนในช่วงราคาข้าวตกต่ำที่ หกถึงเจ็ดพัน บาทต่อตัน ถ้าทำอย่างนี้ไป
แม้โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวจะช่วยทำให้ราคาข้าวในตลาดขยับขึ้นเฉลี่ย หนึ่งพัน บาทต่อตัน
แต่เกษตรกรอยากให้รัฐบาลดูแลราคาข้าวให้มีเสถียรภาพ
โดยให้ราคาข้าวในปีหน้าไม่ตกต่ำเช่นปีนี้
หรือราคาข้าวหอมมะลิไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ สิริภักกมล